อย่างที่ได้คาดการณ์ไว้นะครับว่าช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้หลายพื้นที่อากาศนั้นค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ
ท้องฟ้าเริ่มเปิดแสงแดดเริ่มกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
แต่ก็มีบางพื้นที่อย่างภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยครับ
ที่ต้องเจอกับคลื่นที่แรงหน่อยในช่วงนี้ครับ
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปครับเหตุการณ์ก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง
ฝนจะเริ่มกลับเข้ามามีบทบาทอีกครั้งหนึ่ง

คุณผู้ชมครับตอนนี้เองถ้าหากดูแผนที่ตรงนี้
นี่คือแผนที่ที่แสดงลักษณะการก่อตัวของกลุ่มเมฆนะครับ

ท้องฟ้าค่อนข้างปลอดโปร่งที่สำคัญแดดแรงละทีเดียว
ก็เป็นปัจจัยจากนี่แหละครับสีม่วงก็คืออากาศเย็นที่ยังคงส่งมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
การเข้ามามีบทบาทแบบนี้เนี่ยนะครับทำให้อากาศจมตัวลงครับ
สีเหลืองครับคือบริเวณที่มีอากาศจมตัวนะครับ
สิ่งที่จะได้เจอกันในบริเวณเหลืองนี้ก็คือ
ลักษณะการเกิดหมอกนะครับอากาศที่ร้อนอบอ้าว
ที่สำคัญถ้าหากเกิดการสะสมความชื้นเยอะเกินไปก็อาจจะทำให้เกิดฝนเกิดขึ้นได้นะครับ
ตรงนี้คือจุดที่มีโอกาสเกิดฝนนะครับเพราะว่าอากาศนั้นมีอากาศที่อบอ้าวจนเกินไปนะครับ
ดังนั้นใครที่อยู่ในบริเวณใกล้ทะเลช่วงนี้อาจจะรู้สึกเหนียวเนื้อเหนียวตัวหน่อย
ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าลักษณะการตกของฝนจะเป็นอย่างไรนี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝนหลังจากนี้
ต่อเนื่องไปจนถึงพรุ่งนี้นะครับก็พบว่าฝนนั้นอย่างที่บอกแล้วครับว่าส่วนใหญ่นั้นก็จะเน้นในบริเวณใกล้ๆทะเลนะครับตามแนวชายฝั่งต่างๆ
ฝนแบบมาไวไปไวนะครับไม่ได้ตกนานสะสมจนทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติ
อีกหนึ่งพื้นที่ที่มีโอกาสเจอฝนก็คือพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
เกิดจากกลุ่มฝนที่เข้ามาจากบริเวณฝั่งพม่า
นี่คือลักษณะการก่อตัวของคลื่นในระยะนี้นะครับ

ลมหนาวที่แผ่ลงมาก็เป็นปัจจัยสำคัญครับ
ที่ทำให้กระแสลมจากทางที่ตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยนะครับ

ดังนั้นจุดที่เป็นแนวปะทะตรงก็คือในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทย
โอกาสการเกิดคลื่นก็มีได้สูงนะครับ
หลังจากนี้ก็ยังคงต้องรอติดตามต่อไป

แต่ว่าฝนที่ตกลงมานั้นก็ไม่ได้ช่วยทำให้อากาศเย็นลงมากนะครับ

แต่ว่าช่วงกลางสัปดาห์หน้ามีรุ้นเจอฝน

พรุ่งนี้มาติดตามกันต่อในรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ